มาตรการในการควบคุมพื้นที่
แต่ตอนนี้เราต้องใช้คำว่าควบคุมพื้นที่เสี่ยง
หรือบางพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเท่านั้น

หรือว่ามันจะใหญ่ขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับ
แต่ตอนนี้เราต้องพูดถึงเรื่องของการควบคุมพื้นที่
ก็เมื่อวานนี้นายยกรัฐมนตรีก็จ๊ะจ๋ากับประชาชนนะ
ผ่านการแถลงของสบคนะครับ

นายกก็พูดถึงเรื่องของพื้นที่ทั้งสี่พื้นที่
ที่แบ่งตอนแรกเหมือนจะแบ่งตามสี
แต่จริงแล้วนะฮะทางโฆษกสบคคุณหมอทวีสินบอกว่า
ขอไม่เรียกว่าเป็นสีละกันนะครับ
ขอเรียกว่าเป็นพื้นที่หนึ่งควบคุมสูงสุด
อันนี้ระดับหนึ่ง สอง พื้นที่ควบคุม อันนี้ระดับสอง
ระดับสามคือพื้นที่เฝ้าระวังสูง
และระดับสี่ก็คือพื้นที่เฝ้าระวัง
อย่างที่เห็นนี้มีจังหวัดต่างดังนี้นะครับ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดแน่นอนก็คือที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ

พื้นที่ควบคุมนะฮะคือกรุงเทพสมุทรสงคราม
ราชบุรีแล้วก็นครปฐมนะครับ
พื้นที่เฝ้าระวังมี ยี่สิบห้า จังหวัดนะครับ
ตามที่ปรากฏอยู่หน้าจอให้คุณผู้ชมเห็นเลยนะฮะ
คือพื้นที่เฝ้าระวังเป็นพื้นที่ที่อาจจะมีตัวเลขของจังหวัดเพิ่มขึ้น
เข้าใจไหมฮะตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบห้าจังหวัด
แต่ก็ต้องดูนะครับว่าผู้ติดเชื้อโควิดที่ติดเชื้อและเกี่ยวยงกับพื้นที่ควบคุมสูงสุด
คือสมุทรสาครมันจะลามไปถึงจังหวัดอื่นอีกหรือไม่
ก็จะอยู่ที่นี่แหละฮะกลุ่มพื้นที่เฝ้าระวัง
ถูกต้องคือเมื่อวานนี้เนี่ยโฆษกสบคก็บอกว่ามันไม่ได้คงอยู่แบบนี้ตลอดไป
รายชื่อจังหวัดแบบนี้วันใดวันหนึ่งสมุทรสาครก็อาจจะไม่ใช่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้ว
อาจจะลงลงมาเป็นพื้นที่ควบคุมเฉยก็ได้
อาจจะลดระดับความรุนแรงในการระบาดลงก็ได้นะฮะ

ก็คือพื้นที่ที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดในระลอกใหม่

แต่เดิมเมื่อต้นปีเราอาจจะมีผู้ติดเชื้อโควิดในจังหวัดของท่าน
แต่สำหรับระลอกใหม่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับ
เขาแบ่งแยกพื้นที่ที่ต้องมีการควบคุมสูงสุด
พื้นที่ควบคุมพื้นที่เฝ้าระวังสูง

นี่จำแนกตามความรุนแรงของผู้ติดเชื้อ

ก็คือพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุด

ก็กำหนดให้มีการเร่งรัดหาผู้ติดเชื้อ
กักตัวผู้ติดเชื้อจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม
จำกัดเวลาเปิดปิดสถานประกอบการ

เคลื่อนย้ายแรงงานเข้าออก
รวมทั้งควบคุมการเข้าออกของคนไทย
โดยการตั้งด่านคัดกรองจุดสกัดจุดสกัดและสายตรวจนะฮะ
เพื่อควบคุมการเข้าออกอย่างมีประสิทธิภาพ
อันนี้ในส่วนพื้นที่แรกควบคุมสูงสุด
ใช่ทีนี้รองลงมาคุณผู้ชมมาดูพื้นที่ควบคุมกันบ้าง
พื้นที่ควบคุมก็จะมีผู้ติดเชื้อที่มากกว่าสิบราย

ทีนี้การจัดกิจกรรมเขาจะให้งดกิจกรรมในพื้นที่สาธารณะ
แล้วเลี่ยงการรวมตัวกันคนเยอะเนี่ยนะคะ

แล้วก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องแรงงานต่างด้าว

ส่วนสถานศึกษาให้หยุดการเรียนการสอน
พื้นที่ควบคุมเนี่ยก็กรุงเทพมหานครก็เป็นหนึ่งในสี่พื้นที่ควบคุม
ตอนนี้ก็ประกาศหยุดเรียนไปแล้วนะคะโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องฟังจากคณะกรรมการ
ควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ประจำจังหวัดนะของกรุงเทพมหานคร
แล้วเขาจะประกาศเรื่องของมาตรการเรื่องของระบบระเบียบ
ออกมาอย่างไรต้องรับฟังทางจังหวัดด้วยนะครับ
ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูง
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อไม่เกินสิบราย
และมีแนวโน้มในการควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
ตรงนี้จัดกิจกรรมต่างได้
แต่ต้องลดขนาดงานให้เล็กลง
อย่างงานปีใหม่ถ้าจะมีสามร้อยคนเนี่ยอาจจะไม่ได้แล้วนะฮะ
แต่ถ้าน้อยกว่าสามร้อยคนท่านอาจจะจัดได้
แต่ก็ต้องย้ำเรื่องของมาตรการสาธารณสุข
แล้วก็ลดความหนาแน่นของผู้ร่วมงานลงนะครับ
แล้วก็พื้นที่สุดท้ายก็คือพื้นที่เฝ้าระวัง
เฝ้าระวังก็เป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
ในระลอกใหม่ดังนั้นท่านสามารถจัดกิจกรรมได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้อง ตามมาตรการสาธารณสุข

นี่ไงพอพูดแบบนี้มันก็จะให้คำตอบได้ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับงานปีใหม่ งานวันเด็กที่ กำลังจะมาถึงเนี่ยแหละ อ่าฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ควบคุมสูงสุดกับพื้นที่ควบคุม
ตรงนี้คุณผู้ชมคือต้องแยกส่วนกันนะ

จะได้เข้าใจง่ายขึ้น อะไรจัดได้อะไรจัดไม่ได้นะ
ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ยงดจัดเลยจัดออนไลน์ได้
ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ควบคุมเนี่ยนะคะคือยังจัดได้นะ
แต่ต้องคุมจำนวนคนแล้วก็ต้องเป็นกลุ่มคนที่รู้จักกัน
รวมถึงต้องมีมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด

คือทุกพื้นที่จะจัดออนไลน์ได้หมดมันปลอดภัยดีนะฮะ
ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับ
งานจัดได้ไหมกิจกรรมปีใหม่ กิจกรรมวันเด็กจัดได้ นะครับอืมใช่ค่ะ

แต่เดี๋ยวนี้หลายหน่วยงานเขาปรับเปลี่ยนแล้วเป็นจัดออนไลน์แทนนะครับ

คือพื้นที่ที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าระลอกใหม่
ก็จัดงานได้แล้วครับปีใหม่ท่านจัดได้นะฮะ
กิจกรรมประเพณีปลายปีซึ่งเดี๋ยวนี้อาจจะมีงานฤดูหนาวอยู่บ้าง
งานกาชาติอยู่บ้างหรืองานประจำปีของจังหวัด
ประเพณีของจังหวัดในช่วงท้ายปีงานทำบุญอะไรอย่างนี้
ท่านจัดได้นะครับและท่านก็จัดออนไลน์ได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่คณะกรรมการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดด้วยนะครับ
ส่วนการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เขาบอกว่ายังขายได้ตามปกตินะ
ผับบาร์สถานบันเทิงเปิดบริการได้แต่ให้มีมาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มงวดนะครับ
อาจจะเว้นการเต้นนะฮะ ตอนดื่มต้องใส่หน้ากาก
ดื่มกันยังไง เว้นระยะห่างอะไรอย่างนี้จัดโต๊ะให้เว้นระยะห่างจากโต๊ะอื่นนะฮะ
กอดคอห้ามตะโกนร้องเพลงวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านนะครับ
สรุปคือประชาชนนะยังสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้
ไม่มีการล็อกดาวน์ทั่วประเทศไม่มีการล็อกดาวน์จังหวัด
ยกเว้นพื้นที่ควบคุมสูงสุดคือที่สมุทรสาครเท่านั้น
สมุทรสาครเขาจะเข้มมากกว่าพื้นที่อื่นนะครับ
การเดินทางยังสามารถเดินทางผ่านด่านได้ถ้าเจ้าหน้าที่ด่านอนุญาต
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ด่านไม่อนุญาตตรวจความเสี่ยงแล้ว
ท่านห้ามเด็ดขาดนะฮะสำหรับพื้นที่สมุทรสาครนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นนะฮะท่านใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ
แต่ขอให้ท่านไม่ประมาทและอย่ากาดตกนะฮะ
ส่วนวันนี้ต้องฟังอีกทีว่าสบคเขาจะมีมาตรการเข้มข้นเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่า
เพราะเมื่อวานออกประกาศมาเฉพาะสี่พื้นที่ควบคุมเท่านั้น
แบ่งระดับเท่านั้นนะฮะส่วนนี้เรื่องของมาตรการต่างจะออกมาอย่างไรต้องฟังอีกนะครับ